ยังอยู่ที่อุดรธานีค่ะยังคงต้องไขปริศนานี้เหมือนกัน
มีชาวบ้านเขาขับรถเข้าไปในหมู่บ้านนะคะแล้วก็สี่ทุ่มนะแต่ว่าไฟหน้ารถมันก็สว่าง
ขับไป ทำไมมีผู้ชายนอนอยู่ข้างถนนน่ะ
เมาหรือเปล่าก็เลยลงไปเรียกลงไปบอกคุณตื่นตื่น
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เดินเข้าไปดูใกล้ๆโอ้โหรอยเลือดมาเลยค่ะ ครับ

ริมถนนแบบนี้ค่ะเขาก็รีบลงดูเพราะกลัวว่าจะเมาหลับน็อกอยู่ ปรากฏไล่ตรวจสอบไปโอ้โหรอยเลือดกองเบ้อเร่อเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มสองพฤศจิกายนนะคะตำรวจสภ.เพนลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ
ลักษณะเนี่ยที่ศพคือเหมือนถูกทุบด้วยของแข็งที่กลางศีรษะ ท้ายทอย แล้วก็ขมับซ้าย

มีแผลถลอกเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเสียชีวิตมา

นายกอบตเชียงหวางคุณปัญญาสิริค่ะ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
คราบเลือดยังเห็นเป็นรอยจางอยู่เลย

มีลูกสองคนแยกทางกับเมียหมดแล้ว

คนล่าสุดนี้เลิกไปได้สิบปีแล้วล่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าน้องชายไปรับจ้างเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา
แล้วก็มีการตั้งวงดื่มเหล้ากับหลานสี่คน

ก็ฝากเงินไว้กับญาติที่เชื่อใจได้สี่พันห้า

ก็รู้ว่าน้องชายขี่รถเข้าไปในหมู่บ้าน

ก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยจนกระทั่งมารู้ว่า

เพิ่นเมาบ่เมื่อคืนนี่ บ่คันมันเมามันสิบ่บ่ายหมอ
มันสิย่างเลย อันนี้บ่เมาขี่รถได้ ขี่มอไซค์ออกจาก
หมองนี่ไปกี่โมงครับ ประมาณทุ่มกว่า แล้วมีทรัพย์สินอย่างติดตัวไปบ่ครับ โอ้ยลังมันก็กะเล่บ่ได้ลังเทียแกก็พกเงินแกบ่ขาดเงินแกทุกคนรู้แต่ว่าคือบ่เคยผิดกันกับไผ
เราได้คุยกับอดีตภรรยาของผู้ตายด้วยนะคะ
ถูกเรียกมาสอบปากคำนะคะก็เลยมีโอกาสได้คุย
เธอบอกว่าเธอเลิกกับผู้ตายมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่เจอกันครั้งสุดท้ายก็คือคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ที่ร้านค้าในหมู่บ้านคือเธอไปนั่งดื่มเหล้า

ปกติผู้ตายชอบดื่มเหล้าอยู่แล้วครับแล้วเวลาดื่มเหล้าเมาทีไรเนี่ย
ชอบเสียงดังแล้วก็ชอบด่าคนอื่น
เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ตายถูกใครทำร้ายมา
ส่วนตัวเธอเมื่อคืนนี้พอดื่มเหล้าเสร็จใช่ไหมเธอก็ขับรถกลับบ้าน
แต่ว่าที่ตำรวจเรียกเธอมาสอบปากคำวันนี้เนี่ย
คือตำรวจสงสัยว่าคือจังหวะเธอเมาแล้วขับรถกลับบ้านเนี่ย
อาจจะเบลอๆมองไม่เห็น ขับรถเหยียบผู้ตายหรือเปล่า ตกใจว่าที่ว่าเห็นแล้ว
ขณะที่หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะคะตำรวจก็นำรถกระบะติดข้อ
ของอดีตภรรยาผู้ตายมาตรวจสอบที่สพเพล

ปรากฏว่าเจอคราบเลือดค่ะคิง
เจอคราบเลือดที่ล้อหลังด้านซ้ายอะค่ะ

เนี่ยอันนี้เห็นไหม เดี๋ยวขอ เก็บตัวอย่างเลือดไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ คนตายก่อน

ทีนี้ครอบครัวได้นำศพผู้ตายไปทำพิธีที่ชาปนสถานบ้านสร้างหลวงค่ะ
ช่วงหนึ่งเขามีพิธีตัดญาติใช่ไหมตามความเชื่อทำพิธีตัดญาติกับคนตาย
ก็จะเอาดอกไม้กระเทียมมาประกอบพิธีเพื่อที่จะได้ให้ไม่เป็นห่วงกันนะคะทั้งฝ่ายคนตายและคนอยู่
ให้เจ้า เอาคนที่ทำบุญ

ค่ะ ญาติแล้วก็นายจ้างที่ผู้ตายฝากเงินไว้นะคะ
ก็เอาเงินหกพันบาทที่ผู้ตายฝากไว้มาคืนให้กับครอบครัวด้วย
เพราะว่าจ้างผู้ตายไปตัดไม้ยูค่าก็คือไม้ยูคาลิปตัสอะเนาะ
ให้ค่าแรงวันละห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ผู้ตายก็ชอบเอาเงินมาฝากไว้ตลอดแหละเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวใจตัวเองจะเอาไปซื้อเหล้าซะหมดก็เลยไปฝากคนอื่นไว้
หลังจากนั้นเนี่ยก็นำลงศพมาไว้ตรงจุดที่เป็นป่าช้า
เปิดโอกาสให้ครอบครัวได้ล้างหน้าผู้ตาย
พี่ชายนี่ร้องไห้เลยนะคะจังหวะเนี้ย
หลังจากนั้นชาวบ้านและครอบครัวก็นำร่างผู้ตายใส่ในท่อปูนซีเมนค่ะ
เพื่อจะเอาไปฝังคือชาวอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีเข้าเบ้า
จะใช้กรณีเสียชีวิตผิดธรรมชาติหรือที่เขาเรียกกันว่าตายโหงนะคะ
เนี่ยก็จะเอาโลงเข้าไปไว้ในท่อปูนซีเมนแบบนี้แล้วก็ฝัง
หลังจากนั้นสามปีถึงค่อยมีการขุดศพขึ้นมาประกอบพิธีชาปนกิจค่ะ
เราได้คุยกับพี่ชายคนตายนะคะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
เขาเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมแล้วก็สงสัยอดีตภรรยาของผู้ตายด้วย
เพราะว่าก่อนที่จะพบศพเนี่ยอดีตภรรยาของคนตายก็คืออดีตน้องสะพ้ายของเขาอะนะ
เคาะเรียกเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามที่เป็นจุดพบศพ
และถามเจ้าของบ้านว่าเปิดไฟทำไม แล้วก็ขับกระบะออกไปทันที
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้หญิงตามมาหรือยังไงผมก็ไม่รู้ใช่ไหม
แต่ที่แน่ๆผมสงสัยไง ว่าสงสัยว่าถูกคัด ให้พูดอะพอเคาะประตูเสร็จไอ้นี่ออกมา
ญาติผมออกมามันเขาขึ้นรถกระบะหนีออกไปเลยไม่รู้ว่าหนีไม่หนี
ตอนนี้ตำรวจสพเพ็ญก็นำคราบเลือดที่ตรวจพบที่ล้อรถด้านหลังของรถกระบะของอดีตภรรยาผู้ตาย
ก็เดี๋ยวต้องรอผลออกมาว่าจะเป็นยังไง
ส่วนล่าสุดเนี่ยคุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่ไปได้วงจรปิดมาค่ะคุณผู้ชม
จากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับเถียงนาของผู้ตายนะคะ
จะเห็นว่าทุ่มสี่สิบเนี่ยจะเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปหนึ่งคัน
ตามเวลาที่ญาติให้ข้อมูลก็น่าจะเป็นรถผู้ตายนี่แหละ
ที่ขี่ออกจากที่นามุ่งหน้าเข้าหมู่บ้าน
ส่วนวงจรปิดบ้านอีกหลังหนึ่งห่างจากจุดที่นายบุญเพ็ง
นอนเสียชีวิตประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอะค่ะ

จะเห็นตำรวจหลายนายมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เรียกเจ้าของกล้องวงจรปิดออกมาสอบถาม
เห็นไหมคะเจ้าของบ้านเขาก็ออกมาพูดคุย
แต่ว่ามันอย่างที่บอกมันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
ก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะตกลงตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่